คุณผู้ชมทีนี้ไปดูที่ปัตตานีกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าหลายพื้นที่ของภาคใต้
น้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะปัตตานีก็เช่นเดียวกัน
แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเขากระโดดลงไปเล่นน้ำ
เห็นไหมคะแล้วน้ำเนี่ยมันไหลเชี่ยวกรากแบบนี้ค่ะ

โดนพัดไปตามกระแสน้ำชาวบ้านต้องกระโดดลงไปช่วย
ช่วยมารอดสองคนตอนนี้ยังคงศูนย์หายอีกหนึ่งคน

กระแสน้ำมันเชี่ยวมากนะคะเพราะฉะนั้น
พอไปเจอต่อหม้อมันน้ำวนไง เออใช่

ค่ะมุมหนึ่งอยากนำคลิปนี้เรื่องนี้มาเตือนด้วยนะคะ
ว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยท่านอย่าคิดว่ามันสนุกนะ
กระโดดลงไปแล้วไปเล่นเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมาก
เราไม่สามารถที่จะทัดทานกระแสน้ำได้จริงนะคะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานเฉลิมพระเกียรติ
ตำบลจบังติกออำเภอเมืองปัตตานีค่ะ

ชาวบ้านก็ต้องรีบโยนห่วงยางแล้วก็กระโดดตามลงไปในแม่น้ำปัตตานีค่ะ
ไปช่วยเหลือวัยรุ่นสามคน
ที่ถูกกระแสน้ำพัดติดอยู่ที่ต่อหม้อใต้สะพาน

สามารถจับสายสลิงที่ห้อยลงไปในน้ำ
แล้วชาวบ้านเนี่ยไหว้ไปถึงตัวช่วยเหลือมาได้สองคน
ส่วนอีกหนึ่งคนชื่อว่า
อิราฟานยะโกอายุ สิบแปด ปีตอนนี้ศูนย์หายไปนะคะ
ประดาน้ำของเทศบาลเมืองปัตตานีได้งมค้นหาจนกระทั่งค่ำ
ค่ำแล้วอุปสรรคก็คือเรื่องของความมืดนั่นแหละค่ะ
จนค่ำจนมืดก็ยังไม่พบร่างจากการสอบถามเนี่ยทราบว่า
วัยรุ่นทั้งหมดสิบกว่าคนสิบกว่าคนเลยนะ
ถูกกระแสน้ำพัดแล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำไม่สามารถว่ายน้ำกลับมาได้
ก็เลยร้องขอให้ชาวบ้านช่วยจนสามารถช่วยรอดมาได้สองคน
แต่ตอนนี้ย้ำนะคะว่ายังคงสูญหายไปอีกหนึ่งคนค่ะ
วันเดียวกันนะคุณผู้ชมยังมีวัยรุ่นเล่นน้ำแล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดอีกจุดหนึ่งด้วย
ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ
ทหารพรานก็ต้องช่วยเหลือนะคะขับเรือเข้าไปช่วยเหลือวัยรุ่นทั้งสามคน
ที่เล่นน้ำอยู่ในเขื่อนปัตตานีแล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดลอยติดอยู่ที่ต้นไม้ในป่า
ทุกคนเนี่ยตกใจต้องตกใจแล้วค่ะนะหนาวก็หนาวสั่นก็สั่นค่ะ
การช่วยเหลือค่อนข้างทุลักทุเลนะคะคุณผู้ชมบางคนก็เห็นคลิปนี้แล้ว
บางคนก็ยังไม่ได้เห็นเราพาไปดูวินาทีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเชิญค่ะ

นัดแนะแผนกันชัดเจนนะคะที่สุดแล้วก็สามารถช่วยเหลือมาได้สำเร็จ
ปลอดภัยทั้งสามคนเจ้าหน้าที่ส่งทุกคนไปพักฟื้นที่
หน่วยของทหารจนหายเหนื่อยแล้วก็ส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นสามคนที่กระโดดลงไปในแม่น้ำปัตตานีเนี่ย
ช่วยรอดมาได้สองคนตอนนี้หนึ่งคนยังคงศูนย์หายนะคะ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปีเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง

เราคุมมันไม่ได้หรอกครับมันแรงเหลือเกินนะครับน้ำแบบนี้